ผู้ชมมาเอิ๊กอาร์กกันต่อดีกว่านะคะ
กับตลกรุ่นใหญ่นะพวงเชิญยิ้ม

รักษาดูแลตัวเองล่าสุดไปเจอมา

แกบอกว่าที่ผ่านมาแกดูแลทั้งเรื่องอาหารการกินเรื่อง
การออกกำลังกายหนูหน้าตาสดใสเลยค่ะนะคะ

เพราะว่าแกตื่นมาเดินทุกเช้า
คือหกโมงเช้านาฬิกาปลุกอู้เดินเลย
แบบนี้เลยนะคะแล้วก็เคล็ดลับสำคัญนะพวงบอกกับเรานะคะ

ร่างกายไม่เครียดนะคะจะได้แข็งแรงทั้งกายและใจ
ดูจากคอนเทนต์ที่น้าพวงทำลงติ๊กต๊อกนะคุณผู้ชม

สดใสนะ ไปชมหน่อยค่ะ วันใดฉันแก่ขึ้นมา
ใดไม่รอขึ้นมา อยากจะรู้ เธอจะรักฉันอยู่หรือเปล่า
สวยซะด้วยเสียดายเราเจอกันช้าไปหน่อย
มาเจอกันตอนนี้เธอก็มีลูกซะแล้ว โอ้โห
ลูกดกซะด้วย
คิดว่าไปจีบใครคุยกับต้นมะละกอแล้วล่าสุด
Inner ได้แววตรงแววตามาใช่ไหม

โดยเฉพาะธุรกิจล่าสุดแกทำอะไรรู้ไหมคะ

ลูกค้านี่แวะไปชิมโอ้โหเยอะแยะมากมายนะคะ
ซึ่งทางน้าพวงว่างจากงานในวงการนะคะก็จะไปช่วยดูแลร้านเนี่ยแหละค่ะ
ใครที่จำแกได้ก็มาขอถ่ายรูปกันใหญ่
นี่นะพวงนี่เออนะคะไม่ใช่น้านงนะแกมีเป็นกวนแกนะคะ
แล้วคุณผู้ชมคือแกบอกว่าขอบคุณมากเลยนอกจากมาซื้ออาหารแกแล้วนะ
เวลาคนมาขอถ่ายรูปผู้เท่าผู้แก่หลายคนจะเป็น
แกดีใจนะ ที่คนยัง่ จำได้พูดคุยทักทายเนี่ยแหละค่ะ ใช ค่ะ

แฟนนี่แหละเติมกำลังใจให้แกมีสุขภาพยืนยาว
แล้วก็เอาพูดตรงมีลมหายใจอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าแฟนเลยนะ
ถ้าว่างปุ๊บก็จะอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแหละ
ก็จะได้เจอคนนู้นคนนี้มันรู้สึกว่าสบายใจแล้วก็สนุกสนานดี
ดีกว่าเราไปไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้านอยู่บ้านไม่เอาไม่ไหว
เดี๋ยวหงอย ออกออกไปทำนู่นทำนี่เจอคน
ใช่ไปเจอคนเจอคนดูที่เขารู้จักเราส่วนมากนะ
เขาไปกินก๋วยเตี๋ยวก็สนุกสนานถ่ายลงถ่ายรูปกัน
ก็มีความสุขดีฮะนอกจากครอบครัวของเราแล้วนะ

ก็ยังมีกำลังใจรอบข้างคนที่ดูเรา
คนที่มาทักมาทายคนที่ชื่นชอบเรา
นั่นแหละเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่จริง
ก็ภาษาชาวบ้านเรานะคนเท่าคนแก่ทำอะไร
ก็แก๊กอยู่ที่บ้านก็มีความสุขแล้วนะ
ค่ะตลกรุ่นเก่าเนี่ยเก่าทุกคนเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็แฟน